ถ้าพูดถึงเรื่องนี้ฝนมาโอ้โห

ฝนแรกจับปลาขายสร้างรายได้พุ่งวันละ

ชาวบ้านได้เฮคุณดูท่านี่โห

พึ่งฝนพึ่งฟ้านี่แหละนะคะ
ที่ลำน้ำแม่ตำตำบลแม่ตำอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะ
เกิดฝนตกในช่วงที่ผ่านมา
ปลาชนิดต่างมีทั้งปลาขาวปลาสร้อยปลานิน

ไม่รู้จะใช้คำไหนดีอะมันชุกมากมันชุมมากนะคะนี่ค่ะที่ลำน้ำแม่ตามชาวบ้านในชุมชนท่าวังควาย
ก็พากันมาหมดโอ้โหเอาอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่มันจับปลาได้อะ
เอาแหเอายอเอาอะไรออกมาหมดเลยจับปลากันเต็มแบบนี้คุณ
ชาวบ้านนี่ได้ปลากันไปคนนึงหลายร้อยกิโลนะคะ
ทำให้มีรายได้จากการขายปลาทีก็หลายพันบาทอยู่บรรยากาศบริเวณลำน้ำตรงนี้นะในชุมชนท่าวังควายนี่
โอ้โหเต็มไปด้วยชาวบ้านเนี่ยจับปลาได้เอาปลามาขายเอายอออกมาเอาแหออกมา
แล้วก็มีคนเนี่ยเข้ามาซื้อเข้ามาดูกันคึกคักมากที่ตลาดนี้โอ้โหคุณดูนี่
ชาวบ้านเขามาซื้อกันถึงที่มันก็คือจะได้ปลาที่สดมาโอ้สดขนาดที่ดิ้นออกจากมืออะ
มันเดวดิ้นเดว มันแพลตอะมันแพลตได้เลย แล้วก็คุณขานี่แหละ
พ่อค้าแม่ค้าที่ขายปลาเขาก็จะมารับซื้อกันตรงนี้ด้วยขายอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท
คุณลองคิดนะเขาบอกว่าวันหนึ่งเขาขายได้หลายพันบาท
แต่เขาขายกิโลละยี่สิบสามสิบบาท ใช่ แสดงว่าปลาต้องเยอะมาก
แปลว่าปลามันต้องหลายกิโลมากมากนะคะทำให้ชาวบ้านเขามีรายได้กันในช่วงนี้ ครับ
ชุมชนวังท่าวังควายมีแต่ปลาสดขายแล้วก็มีคนที่มาซื้อมาหา
ไปประกอบอาหารอะไรกันแบบนี้เยอะแยะมากมายคุณ ปลาเยอะจริง
เยอะมากอะมันชุ่มมากอะคุณดูดิ ไม่รู้จะใช้คำไหนอย่างที่น้องใบตองบอก
หอบหิ้วปลา หอบหิ้วทยอยแบกหามอะไรได้หมดเลยอะเยอะอะ โอ้โห
ก็เป็นช่วงที่ชาวบ้านเขาเนี่ยนะ
กำลังสร้างรายได้เป็นอย่างดีจากฟ้าฝนที่เป็นใจในช่วงนี้ ใช่
นะปลาชุมแบบนี้อุดมสมบูรณ์เลย ปลาชุม เออนี่เป็นที่มาของคำว่าปลาชุมเหรอ?
ใช่ค่ะ ก็ หลายชั่วโมงวาระก็ผ่านมติทุกอย่างเรียบร้อยดี ค่ะ นานไหมแล้วมี วาระอะไรบ้าง ครับ